คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พี่รัศมีแขของเรากันบ้างดีกว่า
ได้รับโอกาสใหม่ประสบการณ์ใหม่นะคะกับการประเดิมบนรันเวย์
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฝ่ายฝัน
เนี่ย คือใครจะไปคิดว่าอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยเขาเป็นคนตลก ดีมากอะคุณ
ลกแต่พออยู่บนรันเวย์เนี่ยเฉิดฉายได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคุณ
ใช่แล้วงานนี้เจ้าตัวก็ยอมรับว่าโหดีใจสุดเลย
ถือเป็นอีกหนึ่งความฝ่ายฝันที่จะก้าวไปจุดนั้น
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสและปลื้มสุด
เห็นจะเป็นคำชมจากโจนัสสามีชาวสวีเดนนี่แหละนะคะ
ที่ออกปากชมเลยว่าโหดูดีจังเลย
จากนี้เจ้าตัวยังอัปเดตเรื่องงานวิวาที่จะมีขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
เผยเรื่องการรับบุตรบุญธรรมจะมีแนวโน้มยังไงไปฟังกันค่ะ
ก็มั่นไปแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวแต่งงานมิถุนายนปีนี้ฮะที่ที่สวีเดน
จดฮะทะเบียนสมรสนี่จดแน่นอน
ส่วนมากไม่ค่อยอะไรเพราะว่าหลานจะไปเยอะตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยเราก็เลยให้ไปตีแบบแต่งตัวแบบสบายอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะเน้นที่โทนสีมากกว่าให้แบบโทนสีเข้ากัน
น่าจะลดน้ำหนักหน่อยนึง

เรื่องลูกเนี่ยตอนแรกก็คุยกันไว้แต่ดูแล้วก็คงไม่เลี้ยงปกป้องเนี่ยแหละถ้า
หากว่าแขมีลูกแขก็คงอยากให้ลูกแขอยู่ที่สวีเดนมากกว่า
ด้วยการศึกษาอะไรต่างที่นู่นอย่างนี้
แต่ว่าถ้าไปทิ้งลูกอยู่กับแฟนแล้วเราทำงานนี่เราก็ไม่โอเค
ถ้าสมมุติว่าในอนาคตจริงพี่แขต้องใช้ชีวิตที่โน่นจริงสวีเดน
ก็ไม่นะก็หวังนะว่าพี่หอมจะให้ปกป้องไปเรียนต่อที่สวีเดนนะ

ขนาดแฟนแขยังไม่ได้อยู่ด้วยเลยมีลูกแล้วมันมันมันเป็นไปไม่ได้
โอ้โหบทบาทนี้สุดยอดนะเท่มากจริงกับการเป็นนายแบบ